ส่วนข่าวนี้คุณผู้ชมตามอยู่ไหมคะ
คือข่าวนี้มันเริ่มต้นเรื่องจากกรณีที่คุณแม่โพสต์ตามหาลูกชาย
ลูกชายอายุสิบสองปี
หายตัวไปจากบ้านที่ปฐุมธานี
ไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นคือคุณแม่ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
แล้วคุณแม่ได้รับข้อความในลักษณะเหมือนกับเรียกค่าไถ่

โอ้โหตอนแรกข่าวโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นเรื่องของการลักพาตัวเรียกค่าไถ่อะไรหรือเปล่า

เพราะวันนี้เจอลูกชายคุณแม่แล้ว

ปรากฏว่าลูกชายคนแม่ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาแฟนค่ะ

จบลงที่ว่าไปหาแฟนค่ะแล้วก็เจอตัวเรียบร้อยนะคะ

เนี่ยค่ะบอกว่าลูกชายขี่รถจักรยานยนต์
ทะเบียนเก้าสองศูนย์เจ็ดกรุงเทพแล้วก็หายไปเลยแจ้งความเอาไว้ที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
อืมตำรวจก็ตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์รู้ว่าเอ๊ะสัญญาณโทรศัพท์มันไปหยุดอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูเลย ก็เลยประกาศว่าใครพบเห็นลูกชายแม่ช่วยติดต่อกลับด้วย
ไม่อย่างนั้นจะตัดนิ้วประมาณแบบนี้ค่ะนี่อยากให้ลูกชายครบสามสิบสองไหมให้จ่ายมาหมื่นสอง

ตอนนั้นตำรวจแบ่งกำลังตามตัวเลยนะคะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์
สอบปากคำเพื่อนบ้าน วันนี้แม่บอกเจอลูกชายแล้ว พลเมืองดีบอกว่า ครับ อ่า
เจอลูกแม่ที่หนองบัวลำพูจริงปลอดภัยดีโอ้โหรีบไปเลย
ไปรับลูกที่สพศรีบุญเรืองลูกชายบอกว่า
ผมขี่รถไปหาแฟน ขี่รถไปหาแฟน ขี่รถมาหาแฟน
ไม่ได้หายตัวไปไหนไม่ได้ถูกล่อลวงไม่ได้ถูกลักพาตัวเรียกค่าไถ่
สพเอ่ออะไรนะ

มาบ้านใครลูกมาหาใคร หาหนูพูด มาบ้าน แฟนครับ
มาบ้านแฟนหนูหนูมายังไงลูก

แล้วแล้วสาเหตุที่ออกมาจากบ้านแม่สาเหตุอะไรพอเล่าให้ฟังได้ไหม
ไม่มีสาเหตุคือออกมาหาแฟนเนี่ยครับ อ๋อ

เอาเราเอาเรื่องจริงเลยลูกได้โกรธได้อะไรไหมน้อยใจแม่อะไรไม่มีไหม

นี่ค่ะคือผู้กำกับสพศรีบุญเรืองเนี่ยบอกว่าได้รับการประสานมา
ว่ามีเด็กผู้ชายหายไปจากพื้นที่ปฐุมธานี
แล้วคาดว่าอยู่ในหมู่บ้านโนนสงวนตำบลโนนม่วงอำเภอศรีบุญเรือง
แล้วเด็กชายวัยสิบสองที่หายตัวไปเขาไปหาแฟนจริง
แฟนก็เป็นเด็กสาวประเภทสองค่ะ แฟนอายุสิบหกแล้วนะคะเด็กผู้ชายอายุสิบสอง ครับ
แม่ของเด็กผู้ชายคนนี้บอกว่าแม่ไม่เอาเรื่องเอาราวจริงขอแค่รับลูกชายกลับไปนะ
แม่ไม่กีดกันนะถ้าลูกจะรักกันแต่เรียนให้จบก่อนได้ไหม
ถ้าคิดถึงกันก็มาหากันที่บ้านได้อย่าชวนกันหายไปแบบนี้
แล้วลูกชายขี่รถจากปฐุมมาหนองบัวลำพูค่ะสี่ร้อยแปดสิบกิโล

คือสิบสองนี่ใบขับขี่ไม่มีอยู่แล้วนะจักรยานยนต์ต้องอายุสิบห้าถึงทำได้
แต่พอแม่กับลูกเจอหน้ากันเนี่ยนะคะลูกชายก็ปกตินะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ก็ยังหยอกเล่นอะไรกับแม่ แม่ก็ยังพูดติดตลกด้วยว่าเออ
เด็กสาวประเภทสองวัยสิบหกที่ลูกแม่ไปชอบเนี่ยก็หน้าตาสวยน่ารักดีนะ
ไม่แปลกใจที่ลูกเราไปชอบเขา
เจอน้องคนนี้ในแอปหาคู่ภายในแค่หนึ่งเดือน
หน้าตาดูดีไหม น่ารักสวยค่ะสวยไม่แปลกใจเลยทำไมลูกถึงชอบเขา แม่ได้แม่จะ จ่ายเงินเดือนให้ เพื่อจะ
อยากให้ลูกออกไปไหนแล้วค่ะ แม่ก็สื่อเข้าไปอย่างนี้ค่ะ

อ้าวแล้วทีนี้ใครล่ะคะส่งข้อความไปข่มขู่เรียกเงินหมื่นสอง
จากคุณแม่แม่ก็เลยบอกว่าสงสัยมิจฉาชีพ
สวมรอยเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าแม่ก็โพสต์ในเพจดังในกลุ่มต่าง
ตามหาลูกชายแล้วก็ระบุเบอร์โทรไปด้วย อาจจะเป็นมิจฉาชีพ ตอนที่ตามหา
เห็นคุณแม่โพสต์ตามหาลูกแล้วก็สวมรอยจังหวะนั้น
ทำทีเป็นอยู่กับลูกชายแม่ให้จ่ายเงินมาลูกชายจะได้ครบสามสิบสอง
ข่มขู่ให้จ่ายหมื่นสอง เผื่อคุณแม่ร้อนใจโอนไปอย่างเนี้ย
แม่ก็เลยสงสัยว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพนะคะ คือผมเข้าใจว่าที่คุณแม่บอกเมื่อสักครู่นี้
คุณแม่อาจจะไม่อยากให้ลูกชายเครียดใช่ไหมเรื่องที่ว่าเออ
เพื่อนเพื่อนของลูกชายก็เออหน้าตาดีอะไรก็ว่ากันไปตรงนี้เนี่ย
ตัวน้องเองเนี่ยผมว่าที่ขี่จักรยานยนต์ไกลมาขนาดนี้เนี่ย
คงไม่กล้าบอกแม่แหละ ใช่ไหมคือตามภาษาเด็กอายุสิบสองอะ อืม
ใช่ไหม อยากจะมาหาแฟนอะ ก็จะบอกแม่ว่าผมจะขี่จักรยานยนต์ไปหาแฟนที่หนองบัวลำพู
เป็นพ่อเป็นแม่ที่ไหนก็ไม่ยอมหรอกฮะใช่ไหมแต่ถ้าน้องจะมาอย่างนี้จริงบอก
ผมว่าบอกดีกว่า บอกดีกว่าเพราะมันอันตรายมากค่ะ เผลอแม่เอา
แม่อาจจะพาไปด้วยซ้ำเอาจริง เนี่ยก็ต้องเอาจากเนี่ยรถกระบะขึ้นจักรยานยนต์กลับบ้านที่ปฐุมธานี
ถ้าพูดกันตรงด้วยความที่เราก็เห็นว่าคุณแม่รักลูกมากแล้วก็บอกไม่เป็นไรรักกันก็แม่ไม่กีดกัน อ่า
ถ้าบอกตรงแม่อาจจะไปแม่พาไปแม่อยากรู้จักไปเจอไหมอะไรอย่างนี้
นี่โชคดีมากนะใช่ไหมที่โอ้โหขี่มาไกลขนาดนี้ไม่มีอุบัติเหตุอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นเนี่ย
แต่ทีนี้ค่ะเพื่อให้สิ้นสงสัยนะคะว่าเรื่องมันแค่นี้จริงจริงเออ
แค่ไปหาแฟนจริงมันไม่ได้มีเบื้องลึกเบื้องหลัง
ไม่ได้มีการเรียกค่าถ่ายอะไรจริงจริงทีมข่าวของเราตรวจสอบให้เพิ่มครับ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปนะคะ ก็ไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ในพื้นที่ใกล้เคียงในหมู่บ้านที่ของแม่ของเด็กชายวัยสิบสองอะนะ
ที่เขาอาศัยกันอยู่นะคะเนี่ยค่ะก็ไปไล่ดู
ก็เห็นภาพภาพนี้น้องกำลังจะออกจากบ้าน
โยนกระเป๋าออกมาก่อนแล้วค่อยเข็นรถจักรยานยนต์ออกมา
สตาร์ทเครื่องกลัวแม่ได้ยินละมั้ง
กลัวคนในบ้านจะตื่นละมั้งเนี่ยแอบแอบแวบออกมาครับ
แล้วก็เข้าไปหยิบของอีกทีปิดประตูมายืนหน้าถนน
แล้วก็คุยกับใครก็ไม่รู้นะคะ หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปเลย
มันก็สอดคล้องกับคำบอกเล่าของเพื่อนบ้านนะคะ นางสาวสิริรัตน์อายุห้าสิบแปด
บอกว่าคืนวันที่น้องหายตัวไปเห็นน้องเข็นรถจักรยานยนต์ออกมา
ผ่านหน้าบ้านเขา ตอนนั้นน้องยังไม่ได้สะพายกระเป๋า
แล้วก็ไปจอดรถยืนคุยกับใครก็ไม่รู้แล้วเหมือนกับให้น้องเข้าไปเอากระเป๋าไปเก็บข้าวของ
ก็เพื่อนบ้านบอกว่าก็บอกแม่แล้วนะคะตั้งแต่แรกตอนที่แม่ตามหาตัวน้องอะ
เพื่อเป็นเบาะแสในการตามตัว
แล้วก็มาคุยกับเพื่อนเขาเพื่อนคนนี้ไม่รู้เด็กที่ไหน เออก็คุยกันตรงเนี้ย สักพักหนึ่งก็วิ่งไปบ้าน แล้วก็อยู่ก็ไม่เห็นแล้วก็คือเออมึงมึงต้องเอาอย่างนี้ดิอะไรเงี้ยอะไรก็คือมึงก็คุยกันอะไรสักอย่างตกลงกันแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน เหมือนเป็นการบอกแน่ๆว่าจะต้องกลับไปเอาของอะไรอย่างนี้ไหม ไม่แน่ใจอะแต่รู้ว่าเออเออมึงเชื่อกูขนาดอะไรประมาณเนี้ยคงคิดว่ามันจะไปขับเล่นมากกว่าอะไรแบบนี้ไงแต่ไม่คิดว่ามันจะไปขนาดนั้น
ชาวบ้านอีกคนค่ะนางเฉลยอายุห้าสิบแปดก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า
สงสารคนเป็นพ่อเป็นแม่ พอลูกชายหายตัวไปเนี่ยนะร้องไห้ตลอดเวลากินไม่ได้นอนไม่หลับครับ
แล้วยังมีคนมาเรียกเงินหมื่นสอง มาเรียกค่าไถ่อะไรอีกโอ้โหเครียดกันทั้งบ้าน
ที่ผ่านมาตัวน้องเองก็ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรให้กับที่บ้านนะคะ
แต่เรื่องที่น้องมีแฟนน้องไม่เคยเล่าให้ใครฟังไม่ได้บอกใครด้วย
กรณีนี้ก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าเด็กจะทำอะไรเนี่ยให้คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ให้เยอะ
เด็กคนนี้เขาไม่เคยเกเลเขาไม่เกเลใครไม่อะไรใครนะ เขาก็เล่นเด็กแถวนี้เนี่ยตามเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยเขาก็สอนลูกเขามาบนรถเรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์
ว่าไม่มีด่านไม่มีตำรวจไม่มีเจ้าหน้าที่เห็นเลยเหรอ?

ผ่านไปแบบเด็กสิบสองขี่มอเตอร์ไซค์

โชคดีมากที่ไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ จริงค่ะ